กลางดึกที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับมีหนุ่มทำงานโรงแรมคนหนึ่งเขาเมาฮะ
เมาแล้วมีปากเสียงกับเพื่อนบ้านนะเอาปืนเนี่ยไปยิงเขาจนบาดเจ็บไปสามคนแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
สุดท้ายตอนที่หนีไปเนี่ยโทรกลับมาหาเมีย ค่ะ
เมียก็เลยเกลี้ยกล่อมเพื่อให้มอบตัวแล้วก็ยอมมอบตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
ดูกล้องวงจรปิดก่อนนะฮะนี่ฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา นี่ บ้านหลังหนึ่งในตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่เห็นไหมฮะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
นายอัคคณีสะแก้วชื่อเล่นทองดำนะอายุสามสิบ นี่ส่วนนี้คือคนเจ็บนะที่เขายืนอยู่นะครับ
ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่เพื่อนบ้านไป ตอนนั้น เมียเขาคือนางบังออนแซ่โง่อายุสี่สิบแปดก็พยายามเข้ามาห้าม
นี่ช่วงชุลมุนนี่เห็นไหมเมียนี่กระโจมอกวิ่งไปตามนี่
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ไม่เป็นผลนะฮะ ผู้ก่อเหตุนี่เอาปืนนี่จ่อยิงเข้าไปแล้วนะครับ
โอ้โหยิงแบบ ไม่ยั้งเลยนี่โชคดีแค่เจ็บกันนะฮะ เจ็บไปสามคน ค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีไป ไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
ส่วนคนอื่นก็ตกอกตกใจมาช่วยกันพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
กระโจมอกออกมาหน้าบ้านนี่คือเมียคนก่อเหตุนะฮะพยายามมาห้ามผัว
แต่ผัวนี่ชักปืนยิงใส่เพื่อนบ้านเลย โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ฮะนี่คนเจ็บนะครับสพห้วยใหญ่นะฮะหลังจากได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แต่ท่านผู้ชมดูตรงนี้ก่อนเรามีอีกคลิปหนึ่ง นี่เป็นเหตุการณ์อีกมุมหนึ่ง
ลูกสาวของหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะฮะที่ชื่อว่านายมานิดเนี่ยนี่เป็นหนึ่งในคนเจ็บ

เอาดิ

เอาดิอย่า

พ่อออกไป
บอกแล้วบอกหมด
บอกแล้วว่าอย่าไปเข้าบ้านเขา บ้านเขามันมี
นี่ค่ะ คือลูกสาวของหนึ่ง

คนก่อเหตุก็คือนายอัคคณี

ฮะออกมาหน้าบ้านนี่มายืน

วิ่งไล่ห้ามกัน

ยุ่งมีปืน แล้ว
สุดท้ายก็ยิงจริงนะฮะ ทั้งเมาทั้ง
มีปืนนะครับโอ้โห

ครับที่ถูกยิงนะฮะมีนาย
คมสรรคงเหล็ก ถูกยิงกระสุน

นัดแขนซ้ายหนึ่งนัด โอ้โห นายเสน่ห์
โคกอ่อนอายุห้าสิบเจ็ดถูกยิงกระสุน

ใน แล้วก็นายมานิด

ถ่ายคลิปเอาไว้คนนี้ไม่ถูกยิง

หนีเนี่ยล้มกระแทกพื้น

ไปเลย กู้ภัย

บาลนะครับ ส่วนตำรวจนะฮะส

ก็สอบปากคำเมียของผู้ก่อเหตุ
นะช่วงนั้นก็พยายาม

อยู่ หัวยิงเขาเสร็จก็ขี่

นะฮะ นายทองดำนี่โทรกลับ

ไหมฮะโทรมาพอดีเลย เพราะว่ายังไง

ช่างกล้องเขาก็มานี่หมดแล้ว ฮัลโหล มามอบตัว

ก็เอง เขาป้องกันตัวผมป้องกันตัวครับเพราะเขาถือไม้ถืออะไรมาตีผมครับ อ๋อไม่เป็นไร

แล้วเขาเขาเป็นอะไรมากไหมพี่ ไม่ไม่ไม่

แล้วกัน ยังไงเดี๋ยวผมไปพรุ่งนี้แล้วกันพี่ผมขอทำใจก่อน ของดาว

จับนะ อ้าวนี่ทองดำบอกผม

ได้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น

นี้นะครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยว

ตำรวจ คุณพัชร

นะฮะคนนี้ไม่ถูกยิงแต่

ฮะลุงมานิดแกหก
ล้มแล้วจังหวะแขน

แขนซ้ายหักไป
สองท่อนจมูกหักด้วยตอนนั้นก็
ช็อกหมดสติไปเลยโอ้โหดูสิจ

ฝั่งซ้ายเนี่ยนะคือ
ทาง ลุงมานิดเนี่ยก็บอกว่าเย็น

แล้วก็เร่งเครื่องด้วย

ตะโกนด่าไป ทำให้นาย
ทองดำเขาไม่พอใจอ่าแต่
มันจะเหตุแค่นี้เหรอลุงมานิด

กันตั้งแต่ปีหกสี่แล้วใน

ต่อจากเขาอีกทีนึง
นะนี่ฮะ วางเงินเอาไว้

แสนแปดหมื่นจากนั้น

โอนกรรมสิทธิ์แต่มันก็ล่า
ช้านะทำให้นายทองดำ
เขาไม่พอใจมีปากเสียง

ประจำวันกัน วินาทีที่วิ่ง

ว่าตอนนั้นเห็นปืน ก็เลย
ต้องตัดสินใจวิ่งก่อน แล้ว

สิบเมตร ตรงจุดต้นกล้วยริม

โชคดีมากกระสุนหมดนะฮะ

บาดเจ็บตอนหกล้ม เพราะฉะนั้น

ป้องกันตัว ขอทำใจก่อนเดี๋ยว

แต่มาบอกว่าป้องกันตัว

เออ แล้วบาดเจ็บตรงไหนบ้างคะเนี่ยก็เนี่ยหักสองท่อนเนี่ย

ก็เนี่ยแหละก็คือ

เนี่ยหมดอะ หักสอง ค่ะแขนซ้ายหักสอง
ท่อนครับ อืมค่ะคุณลุงก็เรียกว่าวิ่งหนีตายอะเนาะ เขาวิ่งหนีตาย
คือเราไม่จะมีเรื่องอะไร
กับใครอยู่แล้ว อ่ามีปมเหตุกันอยู่
ก่อนเมื่อวานนี้มีขี่รถ
เบิ้ลเครื่องเสียงดัง แล้ว

เมื่อวานที่ว่าโทรมาหาเมียแล้ว

ก่อนช่วงเที่ยงวัน

สพห้วยใหญ่นะฮะใน
สภาพที่โอ้โหมีร่องรอย

ศีรษะแตก ตอนที่มามอบตัว

อยู่เลยนะฮะ นี่เขาก็ต้อง ค่ะ

แผลเบื้องต้นให้ตัว
ของนายทองดำเนี่ย

ป้องกันตัวจริงปืนที่ใช้

กันที่ซื้อผ่านอินเทอร์

บาท แล้วเอามาดัดแปล

ได้ใช้กับกระสุนจริงขนาด
สองสอง หลังจากก่อเหตุยิงเขา

ไปนายทองดำบอกว่าเอา

ไม่ได้ อ่า ส่วนเรื่องอื่น

สัมภาษณ์ พี่คะสอบถามนิดนึงค่ะมูลเหตุที่ ที่ทักไปเพราะอะไรอะคะเรื่องที่ดินหรือเปล่าพี่ เรื่องที่ดินไหมคะ แล้วเมื่อคืนที่เราเห็นอะ ยังแต่พูดอะไร
ไหมครับ หน้าพี่ไปโดนอะไร ดำพี่ดำอยากพูดอะไรบ้างไหมพี่ ชี้แจงในมุมของพี่ไหม

จะแถลงข่าวอีกที
เมียของผู้ต้องหานะครับ

มีมามอบตัวเรียบร้อยนะเธอก็ยืน

มีทำไปเพราะป้องกันตัวจริงเนื่องจาก
ถูกทำร้ายก่อน แล้วก็ยืน
ยันว่าเธอกับสามีจะไม่ย้าย
ไปไหนทั้งสิ้น เพราะว่าซื้อที่
ดินกับฝั่งคู่กรณี
ไปแล้ว คือทางฝั่งคู่ ค่ะ

ไม่หมด ยอดทั้งหมดเนี่ย คือจ่าย
มาแค่สองแสนจากยอดเก้าแสน
แปดหมื่น การโอนกรรมสิทธิ์ มันก็ติดขัด
นู่นนี่นั่นมันเลยยังล่าช้า แต่เมีย
ของผู้ก่อเหตุบอกว่าทำไมมันถึงช้า ส่วน
จะจ่ายต่อจะครบไม่ครบแบบไหนยังไงมัน
ก็ว่ากันอีกทีนึงยังไงก็ต้องโอนกรรมสิทธิ
ก่อนซึ่งยืนยันว่าจะไม่ย้ายไปไหนนะฮะอันนั้นก็

ปืนไปยิงเขาไง เออตำรวจแจ้งข้อหา
กับนายทองดำนะครับพยายามฆ่า
นะฮะแล้วก็เรื่องยิงปืนในที่สาธารณะ เรื่องมีปืนแล้ว
เครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุ
ญาตนะเรื่องอาวุธปืนต่างด้วย ตอนนี้ก็คุมตัวได้แล้ว
ดำเนินคดีตามกฎหมายตามขั้นตอนกันต่อไป ค่ะ